ทุกผู้ชมครับนนทบุรีนะฮะ ท่านที่อยู่ที่นนทบุรีเป็นอย่างไรกันบ้าง
ตอนนี้ก็หนักนะครับนนทบุรีนะฮะเจอทั้งน้ำเหนือน้ำทะเลหนุนอีก
น้ำเดิมก็ยังไปไม่หมด ชาวบ้านในพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
น้ำเอ่อท่วมหมดแล้วนะครับ นี่ฮะแล้ววันนี้นะครับ
ทางป่อเต็กตึงนะฮะลุยน้ำเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
เพื่อนำศพชายวัยห้าสิบแปดปีออกมาจากบ้านบ้านถูกน้ำท่วมสูง
เขาเสียชีวิตอยู่ในบ้าน แล้วก็ต้องช่วยคุณแม่ด้วยนะฮะ
คุณแม่อายุแปดสิบ ไม่แข็งแรงก็ต้องพาออกมาจากบ้านด้วย
แต่ลูกชายนี่เสียชีวิตไปแล้ว ก็อุ้มคุณแม่ขึ้นหลังเดินลุยน้ำออกมา
น้ำก็ท่วมสูงเกือบเอวเนี่ยฮะข้างนอกก็ท่วมประมาณเท่านี้นี่นะครับ
คือทางญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะฮะเชื่อว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ชนะสูตรเรียบร้อยแล้วไม่มีเรื่องการทำลงทำร้ายอะไรนะครับ
ส่วนระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่เอ่อท่วมบ้านเรือนริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่นนทบุรี
ถามว่าสูงขนาดไหน คือวันนั้นก็มีคนรีวิวใช่ไหม อ่า
ที่น้ำทะลักเข้าบ้านนี่วันนี้มีนะฮะ มีชายคนหนึ่งเขารีวิวบ้านของเขา
แล้วโพสต์ลงติ๊กต๊อกเอาไว้นี่นี่เห็นไหมฮะ
คลายเครียดเอาหน่อยช่วงนี้ แต่ในใจเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โห
เพลงนี้ก็กำลังดัง หญิงลี ใช่ น้ำท่วมจริงๆมันไม่ได้สนุกอะเนาะ ใช่ฮะ
แต่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ล่ะ เครียดไปเดี๋ยวก็จะไปกันใหญ่เนี่ยฮะ
ท่านผู้ชมครับในส่วนของกรทมนะฮะ
กรุงเทพมหานครนะครับซอยประหลโยธิน เขตสายไหมนะครับ
ที่สะพานลำหม้อแตก วันนี้เจ้าหน้าที่เอาบิ๊กแบ็คเนี่ย
เอามาเตรียมวางในพื้นที่สกัดน้ำเหนือที่จะทะลักเข้ากรุงแล้วนะครับ
ที่คลองหกวาสายล่างนะฮะก็ต้องเสริมคันกั้นน้ำนะครับ
กระสอบทรายก็มาวางกั้นข้างสะพาน เป็นทำนบเอาไว้ก่อน
ทางพื้นที่ฝั่งตะวันออกชะลอน้ำที่จะไหลมานะฮะ
เพื่อรอเวลาการผันน้ำนะครับ โฆษกกทมนะครับ
คุณเอกวรรณยูนะฮะบอกว่าวันนี้จะมีน้ำทะเลหนุนเข้ามา
ตั้งแต่ช่วงค่ำเลยนะครับเพราะฉะนั้นประกาศเตือนนะฮะ
จะมีการระบายน้ำจากทางเหนือเข้ามาด้วยนะฮะ
ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาจะสูงขึ้นตั้งแต่หนึ่งทุ่ม
ชุมชนตามริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่กรุงเทพ
จะได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นขอให้ขนของขึ้นที่สูงเอาไว้ก่อน
เพื่อลดความเสียหายตรวจสอบเรื่องของปลั๊กไฟต่างด้วยนะครับ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพ ผ่านทางช่องทางตรงนี้ได้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับขึ้นอยู่หน้าจอนะ อ่าท่านจะสแกน คิว อาร์โค้ดก็ได้ ค่ะ
หรือว่าหนึ่งห้าห้าห้าก็ได้ตรงนี้นะฮะเฟซบุ๊กก็ได้นะครับนี่
หรือท่านที่มีญาติพี่น้องอยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงตรวจสอบแล้วก็แจ้งข่าวกันก็ได้นะครับ
ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าไปดูนครปฐมนะฮะ นี่ก็หนักเลยนะนครปฐม
นครปฐมนี่ถูกน้ำทะเลหนุนสูงเข้ามาในแม่น้ำท่าจีนนะฮะ แล้วน้ำทะลักเข้ามาถึงถนนบรมราชชนนี
ชุมชนต่างๆในชุมชนนครชัยศรีกับอำเภอสามพราน
นะตั้งแต่พุทธมณฑลสายเจ็ดนี่น้ำทะลักเข้ามาแบบนี้เลย
แล้วตอนนี้ระบายได้ช้าด้วย ถนนหลายสายนี่เป็นอัมพาตนะฮะ
อย่างถนนเส้นที่เป็นเส้นฝั่งขาเข้ากรุงเทพเนี่ย วันนี้รถติดสะสมนี่สิบกิโลนะฮะ โอ้โห
ดูสิ จากนครปฐมจะเข้ากรุงเทพอะ อ่า ค่ะ
ก็โอ้โหนี่เขาก็แนะนำเส้นทางเลี่ยงกันเอาไว้ฮะ อืม
แต่บางเส้นเขาบอกไม่รู้จะเลี่ยงยังไงเหมือนกัน โอ้โหหนักจริงจริงคือ